คุณผู้ชมฮะโอ้โหไม่มีที่ไหนที่จะไปขับกันแล้วเหรอ

ไปขี่มอเตอร์คลอสกันในถ้ำ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย
เรามาติดตามเรื่องนี้กันนะครับ
จะมีโทษในเรื่องของพรบโบราณสถาน
มีความผิดไม่เกินเจ็ดปี ปรับไม่เกินเจ็ดแสนบาท
โอ้โหกะจะขี่รถแบบแนววิบาก

นี่ไงคือเขาบอกว่าตรงนี้ในถ้ำมันเป็นสนามที่แบบวิบากมากเหรอ
ขี่แบบปีนแบบหินต่างเนี่ย
แต่ถ้ำที่นี่อยู่ที่กระบี่นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าถ้ำที่นี่เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่กรมศิลปากรเขาขึ้นทะเบียนไว้ด้วย

คุณอริยาคุณผู้ชมอยากดูคลิปเต็มไหมคลิปเต็ม
ต็มว่าเขาทำอะไรกันในถ้ำไปดูกันนะฮะ
เลยเราจนไปนั่นเลยเอาไปเลย
เอาปักไว้กับปัดครับ ปัดปัดปัดในร้อนไปเลยนี่ แล้วก็ปั่นให้เรา
คนคอยคุมก็คอยมาดูนะฮะ
ให้มันขึ้นตรงเนินตรงโขดหินนี้ได้นะครับ

คือมีคนเขาเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็ถูกแชร์ต่อไปในสื่อโซเชียลของจังหวัดกระบี่

บอกว่ามันมีกรณีแก๊งมอเตอร์คลอสน่าจะไม่มีที่จะขับ
ไปอัดแข่งกันในถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่
ถ้ำแห่งนี้จัดเป็นหนึ่งในโบราณสถานของกรมศิลปากรด้วย
นั่นก็คือถ้ำโต๊ะหลวงในตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึก
ถ้ำโต๊ะหลวงนี้เป็นถ้ำที่กรมศิลปากร
ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในปีพศสองพันห้าร้อย
จัดอยู่ในลำดับที่ สามสิบห้า ของโบราณสถานในอำเภออ่าวลึก
เนื่องจากเป็นแหล่งพบภาพเขียนสีโบราณ
คุณดูสิไปแข่งกันแบบนี้ทำไม
เรื่องนี้ทำให้คนในจังหวัดกระบี่เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก
แล้วก็คนในโลกโซเชียลก็ตั้งคำถามบอกว่าเหมาะสมหรือไม่ที่ใช้
โบราณสถานเป็นสนามแข่งรถหรือถ้าคุณไม่รู้ว่าเป็นโบราณสถานคุณแค่รู้ว่ามันเป็น

เขาก็แช่งกันไปเรื่อยเลยนะครับคุณผู้ชม

เข้ามาดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ออกกฎหมาย
ในการห้ามปรามอย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
วันนี้เองผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปทางผู้รู้ในท้องถิ่น
ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิหน่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
และศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดกระบี่
ก็คือคุณอานิวัฒน์วัฒนยมนาพรนะครับ
คุณอานิวัฒน์เป็นอาสาสมัครกรมศิลปากร
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามต่อกรณีที่เกิดขึ้น
เอาคลิปให้ท่านดูเลย
โดยนายนิวัฒน์ซึ่งจริงแล้วก็เป็นหนึ่งในนักสำรวจถ้ำในจังหวัดกระบี่
แล้วก็เคยสำรวจพบแหล่งโบราณคดีมาแล้ว
หลายพื้นที่ให้ข้อมูลบอกแบบนี้ครับ
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างความเสียหายแก่ถ้ำโต๊ะหลวง

เป็นโบราณสถานตามประกาศของกรมศิลปากรแล้ว
ส่วนตัวเองมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำ
เพราะการจัดกิจกรรมลักษณะนี้จะส่งผลกระทบต่อสภาพพื้นที่
ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญ
แต่จริงแล้วนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ถ้ำที่ไหนก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โบราณสถานหรือไม่
ก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในการที่จะนำรถจักรยานยนต์
รถมอเตอร์คอร์สเข้าไปขี่กันในถ้ำคิดได้อย่างไร
ถ้ำโต๊ะหลวงอยู่ในพื้นที่ประกาศของกรมศิลปากรนะครับ
หากจะมีการดำเนินคดีก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทก็คงต้องปรับเป็นคนๆไปนะคุณนะ
ไม่ใช่ปรับเป็นหมู่คณะนะฮะปรับเป็นคนไปจำคุกเป็นคนไปนะฮะ

หากจะมีการแข่งขันควรไปจัดในพื้นที่ขับขี่เฉพาะดีกว่า
อย่าทำให้สภาพธรรมชาติแล้วก็โบราณสถานโบราณคดีแบบนี้

ในในจิตสำนึกของเรานะมันไม่ควรที่จะเอารถไปเที่ยวขี่เล่นอยู่ในถ้ำ
นี่เอาไปที่หลายคันด้วย
แล้วก็จะทำให้ถ้ำเกิดความเสียหาย
เพราะว่าตอนนี้เรามีพรบถ้ำคุ้มครองอยู่
แล้วก็โดยเฉพาะแหล่ง โบราณคดีถ้ำโตหลวงนี่
ถือว่าเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรอยู่ในบัญชีของกรมศิลปากรดูแลอยู่
นี่แหละครับก็สอบถามกูรูแล้วก็ผู้รู้ในพื้นที่แล้วนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามสอบถามเรื่องนี้
ไปยังสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่ด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าหรือเปล่า
แล้วก็ถ้ามาขับแข่งมอเตอร์คลอสแบบนี้ก็ต้องผ่านป่าก่อน
แล้วเข้าถึงถ้ำแล้วก็ออกจากป่าอีกนะฮะ

ก็ได้รับทราบข้อมูลบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
แต่เป็นพื้นที่ในเขตป่าตามประกาศกรมป่าไม้พศสองพัน
ซึ่งทางด้านของ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่
บอกว่าจะขอตรวจสอบเรื่องนี้ก่อน
ว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายของกรมป่าไม้ด้วยหรือไม่
ไม่งั้นก็เป็นความผิดทั้งในส่วนของกรมศิลปากรเขาด้วยนะ

หลายคนบอกโอ้คิดได้อย่างไรนะฮะ